ตัวผมนี้จะไปเชียงใหม่

พี่แท็กพระรันยูยังไปทำข่าวได้
ทำไมพี่ต้นจะไม่ให้ผมไปทำข่าวนี้อะ

เดี๋ยวทำไมต้องเสียงเขียวว่าแล้วเชียวเนี่ย
หลังจากผ่านดราม่ามานะครับเสื้อแหวก
ของน้องโอลีฟขายขนมโตเกียวกรอบ

กระแสเธอยังไม่ตกนะครับ
แวะเวียนไปซื้อที่หน้าร้านโตเกียว

ที่ถนนช่างเขี้ยนตะบนช้าง
เผือกที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ไม่ขาดสายเลย

หลังจากน้องโอลิฟทำขนมโตเกียวกรอบ

ตอนนี้นะฮะทำได้วันละสองร้อยกล่องเท่านั้น

คือแทบไม่ได้กินมารอก็แทบจะไม่ได้กิน

พี่แท็กครับพี่แท็กพระรันยูโรจนวุฒิธรรมนะครับ

แท็กมาแล้วจ้าไปคุยกับน้องโอลีฟ

คุณจะทำแบบพี่แท็กเขาเลยเหรอ โอ้โหนี่อยากจะไปเลย
ไปลงมือช่วยน้องโอลิทำขนมโตเกียวนะครับ

พี่พี่ต้องใส่เสื้อให้เหมือนหนู

ครับผมไม่ใช่ฮะเป็นลายหน้าอกของ พี่เขาครับอ๋อ ค่ะ

แล้วก็ทำขนมกันไปละทีละขั้นทีละตอน

สนุกสนานตามสไตล์พี่แท็กนะครับ
ไหนมาเจอน้องโอลิฟต์กันแล้วนะครับ

พี่เขาถ่ายรายการพี่เขาด้วยนะครับ
แล้วก็มีการถ่ายโปรโมทให้ร้านโตเกียวกรอบ

ของคุณจุ๋มน้องจุ๋มที่อยู่ข้างหลังด้วย
แท็กบอกว่ามาเยี่ยมพ่อที่เชียงใหม่พอดี
ผมก็เดี๋ยวจะไปหาเพื่อนที่เชียงใหม่พอดีพี่
ครับผมครับฮะ

ซึ่งใส่เสื้อแหวกอกแบบนี้มันเป็นแฟชั่น
ดาราเขาใส่กันพี่แจ๊คบอกอย่าไปคิดมาก
ให้มองเป็นกระแสการตลาดของคนที่เขาตั้งใจทำมา
หากินจะดีไหมพี่แจ๊คว่างั้น